ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องเล่าย้อนนิดเดียวเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่หาดใหญ่สงขลาคุณ
ผู้ชมดูผู้ชายคนนี้ค่ะไม่ใส่เสื้อ มือเปล่าไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตัน ไม่ใช้ตัวแสดงแทน แสดงเองปีนเองค่ะ
ตึกสูงห้าชั้นค่ะปีนแบบนี้เลยนะคะ คนเห็นคลิปนี้ถามว่าเป็นสไปเดอร์แมนหรืออย่างไร
ก็เป็นลักษณะตึกที่มันติดติดติดติดกันหลายหลังแบบนี้
เห็นแล้วหน้าหวาดเสียวปีนไปปีนมา

อันนี้คือภาพยังสว่างสว่างอยู่เนาะ ครับ

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนมืดค่ำนะคะ
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนในตึกอะค่ะ
แล้วตึกมันต่อกันสักประมาณเก้าหลังได้ครับ

ต้องเอารถกระเช้าของเทศบาลมาดูรอบตึก
มาดูบนหลังคาเพราะว่าคนเขาก็แจ้งไป
ตึกนี้อยู่ถนนนิพัฒน์อุทิศสองกลางเมืองหัดใหญ่สงขลาเลย
คนเขาก็กังวลใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นโจรผู้ร้ายหรือเปล่า
มีความผิดปกติทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า
หรือป่วยอะไรหรือเปล่าอยู่ดีมาปีนตึกแบบนี้
ก็พยายามหาค่ะเนี่ยไปหากันจนมืดอะจนดึกจนดื่น
หากันทั้งคืนหาไม่เจอนะ
ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้หาไม่เจอนะคะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านที่เขาเปิดเป็นร้านหัดใหญ่กลการจำหน่ายอะไหล่รถ
ยนต์เขาบอกว่าเขาว่าเจอ
เจอผู้ชายคนนี้ยืนปอกผลไม้อยู่ในครัว
แล้วคนร้ายคนนี้ปีนลงมาจากหลังคาโผล่มาถามเขาว่า
ขอปีนออกหลังบ้านได้ไหม ขอออกหน่อย
แล้วเขาก็หายตัวไปเลยแล้วไม่รู้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
เจ้าของบ้านท่านนี้บอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะคะ
เพราะว่ายังไม่เจอตัวไงไม่รู้เป็นคนดีคนร้ายอะไรอะยังซ่อนตัวอยู่ในตึกอะค่ะ
สุดท้ายพอเช้า เจอค่ะครับ
ผู้ชายคนนี้เอารังกระดาษบังตัวเอาไว้นอนอยู่ในห้องเก็บของชั้นสามคือหลับ
เท้าโผล่ออกมานิดหนึ่งเลยแจ้งตำรวจให้มาจับค่ะ
เมื่อเช้ามันส่องทุกห้องอีกทีนึงให้ปลอด
อ๋อครับ ไปมาก็ไปเห็นขาเขาอยู่ใต้เตียง
แล้วก็ดูห้องด้านหลังห้องด้านหลังมันออกไม่ได้ไง
ธวัชชัยแทร่โค้อายุสามสิบเจ็ด

เหมือนกับหลอนยาเสพติดด้วยตำรวจบอก
ต้องเอาไปสอบปากคำที่โรงพัก
สุดท้ายเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าเสพยาเสพติดจริง
แล้วคำถามคือเสพยาแล้วไปปีนตึกเนี่ยนะ
ทั้งเมาทั้งโอ้โหไปปีนตึกเนี่ยนะ

จังหวะตรงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าจะเข้าระเบียงอีกตรงฝั่งนึงเนี่ย
ถ้าตกลงไปนี่ตายอย่างเดียวเลยนะ เหมือนกับเด้งตัวแบบวุบเข้าไปในตึกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
โหนี่จะหลุดถ้าหลุดนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ
บอกว่าคนจะมาตามลากเขาเขาก็เลยต้องปีนหนี
สุดท้ายก็ไปขโมยเสื้อเจ้าของบ้านนะคะ

แล้วเขาก็เห็นเท้าโผล่ออกมาเลยแจ้งตำรวจ
คำถามที่ว่าแล้วลักษณะแบบนี้โดนข้อหาอะไรบ้างแน่
ก็เป็นข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดนะคะ
รวมไปถึงบุกรุกยามวิการลักทรัพย์ด้วยไปขโมยเสื้อคนไงคะ
ขโมยของอย่างนี้ค่ะก็โดนไปหลายข้อหาอยู่
บอกขอออกข้างหลังหน่อย ขอออกหลังบ้านนิดนึง